พาคุณผู้ชมค่ะไปดูสิ่งที่คุณอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็น
จะพาไปที่ถ้ำไปดูรังนกอีแอ่น
แล้วเขาบอกว่าตรงจุดนี้ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่มันจะเป็นที่ทำรังนกแบบนี้ค่ะ
แต่เป็นภาพหาดูยากนะคะคุณผู้ชม
นี่นะคะภาพที่หลายคนไม่เคยเห็นครอบครัวของนกอีแอ่น
เขาบอกว่าเป็นชนิดกินรังมีทั้งรังนกขาวแล้วก็ดำ
แม่นกพ่อนกเนี่ยมักจะมาเฝ้าดูลูกนกไม่ห่าง
และจะเฝ้าอยู่แบบนี้เป็นระยะเวลาสามเดือน
ตั้งแต่นกอีแอ่นเริ่มวางไข่ใช้เวลาฟักตัวเนี่ยสักสามสัปดาห์ค่ะ
แล้วก็จะใช้รังที่เป็นส่วนของหมอนรังนกด้านในกินเป็นอาหาร
พ่อแม่นกเนี่ยจะบินออกจากรังนะคะก็บอกไปโฉบน้ำเพื่อให้ตัวเนี่ยได้เปียก
บินกลับมาให้ลูกได้กินน้ำตามขนที่ลำตัว
ภาพแบบนี้สวยงามนะคะคุณผู้ชม
ถ้ำรังนกแห่งนี้อยู่ที่หมู่เกาะสี่เกาะห้าที่อำเภอปากพยูนพัทลุงค่ะ
เขาบอกตรงจุดนี้เป็นบริเวณพื้นที่สัมปทานรังนก
ซึ่งก็ไม่ได้อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปรบกวน
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนี่แหละว่ามันเป็นภาพหาดูยาก
ใช่ดูสิคือได้เห็นถึงในถ้ำนกอีแอ่นนกนางแอ่น
อันเดียวกันนะคะ ค่ะนี่นะคะเป็นภาพแบบนี้
ด้านในถ้ำคุณจะเห็นแบบนี้ได้ยังไงเนอะ
เป็นแหล่งทำรังวางไข่ของนกอีแอ่นที่มีคุณภาพดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
รังนกอีแอ่นที่นี่เขาจะแบ่งเป็นรังนกสามน้ำด้วยกัน
ทำน้ำจืดน้ำกร่อยแล้วก็น้ำเค็ม
แต่ละปีบนเกาะรังนกแห่งนี้สร้างรายได้ได้มากมายนะคะ
จากภาษีของรังนกเนี่ยนับร้อยล้านบาทต่อปีเลย
เงินส่วนนี้เขาก็จะนำมาพัฒนาต่อยอดพัฒนาท้องถิ่นให้กับจังหวัดพัทลุงด้วย
ตอนนี้เกาะรังนกทั่วประเทศเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดจังหวัดนะคะ
ก็ยังเหลือพื้นที่ที่มีรังนกสมบูรณ์เนี่ยเพียงแห่งเดียวของประเทศไทย

คนร้ายมักจะชอบเข้าไปขโมยรังนกแล้วก็ทำลายตัวอ่อนของมันเนี่ย
เรียกได้ว่าเกือบที่จะเกลี้ยงถ้ำเลย
ก็ส่งผลให้ไม่มีบริษัทรายใดเข้าไปยื่นสัมปทานรังนกในหลายจังหวัด
ยกเว้นที่นี่ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์มากของทรัพยากรนก
แล้วก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เลยกลายเป็นภาพสวยงามที่อยากจะเอามาฝาก